คุณผู้ชมไปดูเหตุไฟไหม้ที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปี
ก็จุดไฟเผาบ้านตัวเองวอดทั้งหลังเลยนะคะ
กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละค่ะ
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงที่สุดแล้วก็สามารถดับได้สำเร็จ
แต่สิ่งที่เหลือคือเนี่ยค่ะซากแบบนี้
ทีนี้มันมีที่มาที่ไปนะว่าทำไมถึงจุดไฟเผาบ้านตัวเอง

คือเป็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่เทศบาลปากชมค่ะ
ช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้
บ้านเนี่ยก็คือบ้านเลขที่สามสิบเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลปากชม

จุดเกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว

เพราะเป็นบ้านไม้ไฟก็เลยลุกโหมไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง
โดยมีนางสุนทรอายุหกสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านได้แต่ยืนมองบ้านของตัวเอง
ไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาตาปริบเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ช่วยกันดับไฟสักประมาณกว่าสี่สิบนาที
ที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จ
บ้านเนี่ยเสียหายทั้งหลังค่ะ
ขณะเกิดเหตุนะคะตำรวจสภปากชมสามารถควบคุมตัวนายมานะ
ประทิรำอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนจุดไฟเผาบ้านหลังเกิดเหตุ
พร้อมกับไฟแชคที่ถืออยู่ในมือเป็นของกลาง
คือตรวจสอบแล้วพบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายมานะ
เป็นลูกเลี้ยงของนางสุนทรแล้วก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักแบบนี้ค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนนายมานะผู้ก่อเหตุเนี่ยทราบว่า
พ่อกับแม่เนี่ยเลิกรากันตั้งแต่นายมานะยังเล็ก
หลังจากนั้นพ่อก็ไปแต่งงานใหม่กับนางสุนทรนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงแล้วก็ช่วยกันเก็บเงินสร้างบ้านหลังนี้
ด้วยน้ำพักน้ำแรง กระทั่งเมื่อสองปีก่อนนะคะ
ขณะที่นายมานะกำลังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ปรากฏว่าพ่อซึ่งเป็นพ่อแท้เสียชีวิต
จึงกลับมาที่บ้านมาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับแม่เลี้ยง
ก็คือนางสุนทร แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน
นางสุนทรซึ่งเป็นแม่เลี้ยงมีสามีใหม่
แล้วก็พาสามีใหม่เข้ามาอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก็เท่ากับว่านายมานะตอนนี้กลายเป็นคนนอกไปแล้วถูกไหม
แม่ก็เป็นแม่เลี้ยงคนที่มาแต่งงานกับแม่เลี้ยง

จากนั้นแม่เลี้ยงค่ะมีความพยายามอย่างหนัก
ที่จะไล่นายมานะออกจากบ้าน
ทั้งที่บ้านหลังนี้ พ่อของตัวเองร่วมสร้างขึ้นมา
จนทำให้เกิดอาการเครียดรู้สึกเก็บกฎ
ก็ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครตัดสินใจเผาบ้านตัวเองวอดแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะคนที่เผาบ้านตัวเองเขาบอกพยายามทำดีกับทุกคนแล้ว

ถ้าเกิดว่าจริงแบบที่เขาให้การเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องเศร้านะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้ตำรวจโรงพักปากชม
ก็เตรียมที่จะไปสอบปากคำญาติ
แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติมนะคะไปหาข้อเท็จจริงว่า

ก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ